วันนี้เรามาด้วยใจจริงๆครับมาร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วน
ทั้งอาหารทั้งเครื่องมือครับ
ด้านหลังนะครับ มาอีกหลาย

พวกเราไม่เคยเป็นใครรู้
ไปดังครับ

ประชาชน ผมพลตำรวจเอกอิทธิพล

กฎหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชุมชนได้แจ้ง

ตามพระราชบัญญัติชุมนุม มาตรา ต้องระวังโทษ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท สองร่วมกัน

ปลอดภัยหรือความสะดวกในการจรา
คือสิ่งของใน สายการ

สวัสดีครับ

ร่วมกันตั้งวางหรือกองวัตถุใดๆ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ไปแล้วไปแล้ว

สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี